มาดูปาร์ตี้วันเกิดกันหน่อยยังจัดกันอยู่นะครับ
แล้วจับได้เยอะเหลือเกินเป็นชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนนะครับว่า
วัยรุ่นที่อำเภอจนะนะครับเป็นร้อยฮะรวมตัวกันจัดปาร์ตี้วันเกิด
ริมทะเลฝ่าฝืน พรก ฉุกเฉิน ลองนับจำนวนดูด้วยสายตาแบบผ่านๆก่อนนะฮะ อือหือค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าจับได้กี่คนนะฮะไม่รวมที่หนีนะอืม
เมื่อคืนนี้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ท่านในอำเภอจนะท่านผู้กำกับการสพควรมีดนะครับ
แล้วก็กำลังสมาชิกอสยี่สิบนายไปตรวจสอบบริเวณริมทะเลวังหนาวบีชนะครับ
หมู่เจ็ดตำบลนาทัพอำเภอจะนะหลังจากมีประชาชนร้องเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่
เห็นการไลฟ์นะฮะยังไลฟ์ด้วย โอ้โหรวมตัวไม่พอนะมีไลฟ์ด้วย
ครับประมาณร้อยหนึ่งฮะประมาณร้อยคนมั่วสุมดื่มสุรา
เลี้ยงสังสรรค์แล้วก็เปิดเครื่องเสียง
คุณพระราพรคุณผู้ชมครับนี่กระบะแบบนี้สี่คันมันจะดังแค่ไหนครับเครื่องเสียง
แล้วก็มีการกระทำความผิดฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา

จึงเข้าจับกลุ่มนะครับมีวัยรุ่นที่ร่วมปาร์ตี้บางส่วนหนีทันด้วยนะที่ จับได้หกสิบเอ็ดฮะ หกสิบเอ็ดอืมอืม
คนครับแล้วก็ของกลางขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับสิบสองขวด
ท่านในอำเภอจะนะเปิดเผยบอกว่าวัยรุ่นทั้งหมด หกสิบเอ็ด คนนะครับเป็นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี สามสิบห้า คน
อายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบ ปีนะฮะ
จำนวน ยี่สิบหก คนเอามีผู้ใหญ่ด้วยนี่นะฮะถึง ห้าสิบ ปีนะ
กลุ่มของเขาแล้วก็วัยรุ่นชวนกันมานะครับ
จากอำเภอสิงหานครก็มาจากอำเภอเมืองสงขลาก็มานะครับ
แล้วก็ระหว่างรอสอบสวนจะนำตัวกลุ่มนี้ไปกักตัว
ในพื้นที่ของแต่ละตำบลตามภูมิลำเนาของเขา
หลังจากนี้อีกเจ็ดวันถ้าผลเป็นลบดำเนินคดีทันที
โดยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด
แล้วก็ส่งดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดนาทวีนะครับ
ส่วนเด็กและเยาวชนจะส่งไปที่สารพินิษฐ์คุ้มครองเด็กเยาวชนสงขลาครับ

ยังไม่น่าเชื่อนะคะว่ายอดผู้ติดเชื้อขนาดนี้
ยังมีคนกล้ารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะคะ